ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทีมเล็กน้อยเพราะว่า
คูเวทกับเติร์กเมนิสถานขอถอนตัว
เนื่องจากเป็นห่วงในเรื่องของสถานการณ์ไวรัสโคโรนา
แล้วก็ได้รับแจ้งจากกระทรวงสาธารณสุขของทั้งสองชาตินะครับ
บอกว่าไม่ควรเดินทางเข้าประเทศไทยในตอนนี้นะครับ
ทำให้สองชาตินี้ถอนตัวไปก็จะได้ชาติมาเสียบแทนก็คือเมียนมานะครับ
ส่วนอีกประเทศหนึ่งก็เป็นไทยนั่นเอง
จะประเดิมสนามนัดแรกเจอมาเลเซียวันที่สองกุมภาพันธ์ สิบเก้านาฬิกานะครับ